ดูเรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่าครอบครัวหนึ่งเป็นห่วงลูกสาว
วัยประมาณสักสามขวบได้มีอาการแปลกคือยังไง
ตื่นมากลางดึกแล้วก็มีอาการแปลกกระวนกระวายใจแล้วร้องไห้ไม่หยุดเลยครับ
ให้ดูภาพนี้ก่อนคลิปนี้ก่อนคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดในห้องนอนนะ
คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงเด็กแล้วก็ได้เห็นเด็กคนหนึ่งเป็นเด็กหญิงวัยสามขวบเก้าเดือน
มากลางดึกเลยท่าทางแปลกคือร้องไห้

บางสิ่งบางอย่างคุณพ่อคุณแม่ท่าทางแบบโอ้โหตกใจเลยเนาะ
ก็ต้องรีบกอดให้แน่นปลอบปลอบขวัญลูก
แล้วสักพักยังไงตัวคุณพ่อน่ะไปเอาพระเครื่องก็คือหลวงพ่อกลวย
ไปสวมที่คอของน้องน้องถึงจะเงียบ

เมื่อได้เห็นภาพนี้แล้วนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ไปที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่เขาเลยก็คือบ้านของนางนัทนิชานัน
แม่ของน้องปิงปิงเด็กที่อยู่ในคลิปนั่นแหละครับ
แล้วก็พาทีมข่าวของเราไปดูห้องนอนกันก่อน
รวมไปถึงห้องพระที่มีรูปภาพของหลวงพ่อกลวยและวัตถุมงคลอื่นอีกด้วย
คุณแม่เขาบอกอย่างนี้ว่านี่ปกติจะนอนกันสามคน
กติทั่วไปเนาะแต่เขาบอกอย่างนี้ฮะ
ช่วงเที่ยงคืนลูกสาวจะสะดุ้งตื่นท่าทางหวาดกลัวเลย
เหมือนกับมองไปที่จุดใดจุดหนึ่งนานแล้วก็ซุกตัวที่หลังของแม่
อารมณ์ประมาณว่ากลัวกลัวกลัวกลัวร้องไห้เลยอะ
แล้วเป็นอย่างนี้มานานหรือยังเป็นปีแล้ว
แม่บอกเป็นปีแล้วถามหน่อยสิลูกมีโรคประจำตัวไหม
แม่บอกไม่มีไม่เคยกลัวสัตว์อะไรด้วย
กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้รู้ว่า
ตัวคุณพ่อของน้องปิงปิงน่ะเก็บเอาผ้าห่อศพของย่าทวดของเขา
มาไว้ที่ห้องพระในบ้าน เอามาไว้ตั้งแต่ปี
ตัวคุณแม่บอกเอางี้คุณพ่อไม่สบายใจ
กลัวลูกเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อหรือเปล่า
เลยขอให้เอาออกก่อน
พอเอาไอ้ผ้าห่อศพของย่าทวดของคุณพ่อออกไปแล้วเนี่ย
ดูเหมือนว่าลูกสาวอาการดีขึ้นฮะไปลองฟังเสียงหน่อยครับ
เหตุการณ์ที่น้องกลัวเนี่ยเกิดจาก ย่าทวดหรือเปล่าอันนี้แม่ก็ห้าสิบห้าสิบเพราะว่ามันก็พิสูจน์ไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุแบบนี้ก็คือเกิดเรื่อยๆแต่นานๆครั้งแต่แม่ก็ คิดไม่ออกว่าลูกเห็นอะไรเพราะเราก็ไม่ได้เห็นกับเขาด้วยเวลาเขาเห็นเราก็ถามเขาเขาก็ไม่บอกไม่พูดอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็ยังปกติอยู่เพราะว่าเพิ่งเอาไปไม่กี่วันค่ะ เอางี้ละกันเพื่อความชัดเจนผมว่าไล่เลียงเรื่องไทม์
กันหน่อยแล้วกัน คือถามตัวคุณแม่ต่อไงคุณแม่คุณแม่สรุปมาอยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่ตอนไหน แม่บอกว่ามาอยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ยังไม่เคยทำบุญบ้าน แล้วก็ลูกสาวเนี่ยก็มักจะร้องไห้หนักโดยเฉพาะวันโกน พ่อของน้องปิงปิงจึงนำวัตถุมงคลก็คือหลวงพ่อกวยเนี่ยนะค่ะดี อืม ค่ะ อืม ฮะมาบูชาที่บ้าน สวดมนต์ทุกวันพระเอางี้วันไหนลืมนะ เขาบอกอย่างนี้เลยลูกสาวร้องไห้หนัก ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เชื่อสักทีเดียวหรอกก็ว่าไม่เคยพาลูกสาวไปหาพระหรือแพทย์ก็ไม่เคยพาไปเพราะจริงจริงก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรนอกเหนือจากเรื่องของการตื่นกลางดึกแล้วร้องไห้อะนะครับเอาจริงจริงก็มองเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาแล้วข้อสังเกตคือยังไงเหมือนว่าลูกน่ะร้อนตั้งแต่ปีหกสองแต่เรื่องผ้าห่อ
เคยสัมผัสได้ว่าเหมือนมีคนมาตีที่เท้าของเธอกลางดึกจนสะดุ้งตื่น ตื่นมาแล้วยังไงเจ็บที่ เจ็บที่เท้า เจ็บไอ้ตรงที่โดนแตะโดนแตะให้จนสะดุ้งนั่นแหละ เอ้าแล้วยังไงล่ะยายบอกว่าเคยได้ยินเสียงคนเรียกแล้วก็เคาะประตูด้วยนะ เอืม ค่ะ อา ชื่อเลยยายอันนี้ตัวยายนะยายบอกว่าผ้าห่อศพของย่าทวดลูกเขยนี่แหละน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตัวคุณพ่อ
เขาเชื่อว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลญาติผู้ใหญ่จะได้ปกปักรักษาคอยคุ้มครอง
แต่เมื่อหลายคนคนในบ้านบอกว่าอาจจะเก็บผ้าห่อศพของญาติคนเอาไว้
อาจจะเป็นการมารบกวนทำให้เด็กตื่นหรือว่าทำให้คุณยายของน้องปิงปิงนอนแล้วไม่หลับ
งั้นพ่อบอกเดี๋ยวพ่อขอเป็นคนรับผิดชอบเองก็คือเอาไปไว้ที่ทำงานก่อนแล้วกัน
ไม่ได้เอามาไว้ที่บ้านแล้ว เอาไปไว้ที่ทำงานเพื่อความสบายใจของเขา ก็คือไม่เอากลับบ้านแล้วเอาไปไว้ที่ทำงาน
แล้วที่ทำงานจะว่ายังไงคะ สบายใจของคุณพ่อ แล้วเพื่อนคุณพ่อล่ะคะ ใช่
อันนี้ไม่รู้ไปเคลียร์กันต่อที่ทำงานคุณพ่อว่าไงบอกหน่อยฮะ
เลี้ยงมาแต่เด็กจนโตเลย แล้วก็แกก็ มาเสียด้วยโรคชรา
มันพิสูจน์ไม่ได้ครับเรื่องอย่างนี้มันต้องเจอกับตัวเอง
หรือหมอแอมท่านเป็นกุมารแพทย์นะครับเจ้าของเพจ
เรื่องเด็กบายหมอแอมหมอแอมเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
อาการที่เห็นในคลิปลักษณะแบบนี้เป็นอาการเด็กภาวะตื่นกลางดึก
ไม่ใช่เรื่องแปลกของเด็กวัยนี้นะครับ เพราะว่าเด็กเนี่ย ค่ะ
นอนหลับไม่สนิทบางคนนี่ละเมอร้องไห้ก็มีเหมือนกัน
คือละเมอร้องไห้ทั้งที่ก็ลืมตาอยู่ด้วยก็มีเหมือนกัน
เล่าให้ฟังแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ที่มีเด็กอ่อนอยู่ที่บ้าน
จะได้สบายใจครับแล้ววิธีการล่ะวิธีการเราจะต้องจัดการยังไง
ต้องเตรียมตัวยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณหมอบอกว่า
ใจเย็นนะคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายแนะนำนะก่อนจะพาลูกนอน
ทำกิจวัตรประจำวันของลูกให้แบบสม่ำเสมอนอนกลางวันให้เพียงพอค่ะ
นอนกลางคืนให้ตรงเวลา อืมอันนี้จริงอันนี้จริง
แต่บางทีมันก็ยากนะที่จะกล่อมให้เด็กนอนให้ตรงเวลา

ใช่แต่มันก็อย่างที่บอกว่าเด็กบางคนเขาก็คุมยากเหมือนกัน
ในฐานะมีคุณลูกอ่อนเหมือนกันถูกไหมคะก็จะต้องฝึกเขาจริง
กลางวันอย่าให้นอนเยอะให้เป็นช่วง
นะคุณชิสามันเป็นเรื่องของจินตนาการในหัวเด็กด้วย
อาจจะไปเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วรู้สึกกลัวสิ่งหนึ่งที่ทำได้นะอันนี้หมอแนะนำดี
นิทาน เล่านิทานให้เด็กฟังก่อนนอน เล่านิทาน
จริงอันนี้เป็นเรื่องมันเป็นอะไรที่เบสิกพื้นฐานมาก
ว่าเขาทำกันมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว แล้วเขาจะลบล้างเรื่องที่เขาจำมา
แล้วเขาจะจำกับนิทานที่คุณแม่เล่าแล้วก็หลับฝันดีไป
พูดถึงเรื่องให้การเล่านิทานนี่เพราะอะไร
เพราะบางครั้งบางครั้งผมเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยนะ
เวลาน้อยแล้วมักจะให้เด็กดูมือถืออยู่กับมือถือมากจนเกินไป
ลองอยู่กับเราสองคนสามคนแล้วเล่าเรื่องนิทานให้เด็กเขาฟัง

จินตนาการให้เด็ก จริงนิทานกับเด็กนี่คู่กันเลย

เดี๋ยวอาจจะมีข่าวดีเลิกคุณชนะ